ครั้งนี้เป็นคนหลายคนเขาโดนหลอก
ผู้หญิงคนนึงเหมือนกับว่าเขาไปหลอกผู้ชายมาแล้วสี่ห้าคน
ล่าสุดผู้ชายคนล่าสุดเป็นตำรวจ

สวยเลยไปหลอกแต่งงานกัน
ผู้ชายไม่รู้มาก่อนเลยว่าผู้หญิงเนี่ย

แล้วก็มีคนเอาเรื่องราวไปแฉด้วย
ตัวเธอเองจะชี้แจงอย่างไรไปฟังครับ
ซ้ำว่าจะไม่ด่าแล้วด้วยซ้ำแต่คือมันไม่ไหวแล้ว มันเกินไป ถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย เพราะว่าเอกสารน่ะมีครบ ฉันน่ะพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน
ถ้ามันเป็นเอกสารจริงฉันจะเอาฟาดหน้าคุณให้ดู

มีคนคอมเมนต์ไปไหนละบัตรพนักงาน
บัตรข้าราชการไหนบัตรเป็นพยาบาล
โชว์สิ ไม่โชว์ครับ โชว์ไหมคะ

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาอายุยี่สิบสี่ปี
เขายืนยันว่าเป็นพยาบาลจริง

ถ้าเป็นพยาบาลจริงต้องรู้ว่าควรใส่แบบไหน

แต่เธอใส่ไม่ถูกนะเรียกชื่อสถาบันที่ที่เรียนมา

มีการอัดคลิปเต้นท่าทางไม่สุภาพ

ไปค้นหาในฐานข้อมูลของโรงพยาบาล

ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นพยาบาลปลอมนะฮะ
มีเพจครูพยาบาลยืนยันเหมือนกันว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เธอนั้นกุเรื่องขึ้นมา
ที่สำคัญอาชีพจริงแล้วเป็นสาวชีเบียร์
เราไม่ได้บอกว่าสาวชีเบียเป็นอาชีพที่ไม่ดีนะคุณผู้ชม
เป็นอาชีพที่สุจริตแต่ว่าเธอเองจริงแล้วทำอาชีพเป็นสาวเชียร์เบียร์
แต่งงานด้วยก็มีเคยมีคนไปแฉแล้วหลายรอบ
เตือนแล้วก็หลายครั้งแต่ก็ไม่ฟัง
เพราะว่ามีคนบอกว่าเธอไปหลอกผู้ชายมาแล้วห้าหกคน
ชุดพยาบาลกับตำรวจนายหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าจดทะเบียนกันเรียบร้อย

ทีนี้มีคนไปถามตำรวจนายนี้

ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแฟนตัวเองเป็นพยาบาลจริงหรือปลอม

ทำอะไรไม่ถูกตอนนี้ขอแยกกันชั่วคราวก่อน

เพราะยังไม่รู้ว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยทำงานอะไรกันแน่

ทีมข่าวประสานไปที่ญาติของผู้เสียหายคนหนึ่งชื่ออ้อม

คนหนึ่งเคยถูกการ์ตูนเนี่ยหลอกคบด้วยนะฮะแต่ไม่ใช่ภาพในสิบ
คนที่อยู่ในคลิปนี้ไม่ใช่คนละคนกันนะฮะอีกคนนึงนะฮะ
นะคุณผู้ชมอ้อมเนี่ยบอกว่าการ์ตูนคบกับน้องเขาปีหกสองตอน
คบกันหลอกให้ซื้อรถให้หนึ่งคันเสียเงินดาวไปเป็นแสนนะแล้ว
ต้องให้เงินใช้เป็นประจำทุกเดือนด้วยบางครั้งเนี่ยซื้อทอง
ให้ระยะหลังเริ่มทนไม่ได้ครับนะฮะเพราะว่าขอแต่เงินนะสุด
ท้ายผู้ชายขอเลิกครอบครัวเองขอรถคืนแต่ผู้หญิงบอกว่าถ้า
จะเอารถคืนเอาเงินมาหมื่นนึงแล้วกันสุดท้ายต่อรองกันเหลือห้า
ก็เลยคืนมาสองวันที่ผ่านมาการ์ตูนโทรไปขู่บอกว่าน้องชาย
เป็นคนแฉเธอหรือเปล่าแต่น้องไม่ตอบโต้นะฮะก็ไม่ได้
สนใจอะไรแล้วนะเท่าที่ทราบตอนนี้การ์ตูนเคยหลอกผู้ชายมา
แล้วห้าถึงหกคนด้วยกันนะและล่าสุดตำรวจในภาพที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย
เป็นคนล่าสุดที่เธอไปหลอกมาอีกนะครับเดี๋ยวนักข่าวตาม
ให้ต่อนะฮะว่าเรื่องราวความจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ